เพื่อนบ้านเอาปืนมามาขู่
แล้วมีการยิงใส่อู่

ว่าเนี่ยทนกับเสียงปืนนี้มาเป็นสิบปี

มีการไปทุบทำลายรถที่จอดอยู่ในอู่
รถเสียหายไปสี่คันคุณผู้ชม
แล้วไม่รู้ว่าแค่อู่นี้อู่เดียวที่โดนหรือเปล่า
หรือจะมีเพื่อนบ้านคนอื่นที่เขารู้สึกว่าเขารำคาญเหมือนกัน
ปรากฏว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตำรวจไปจับแล้วค่ะ

ร่องรอยความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากปืนที่ยิงเข้ามา
ทุบกระจกรถที่จอดอยู่ในอู่จนแตกแบบนี้ค่ะนักข่าวของเรานะไปที่อู่นี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะคุยกับทางภรรยาเจ้าของอู่ผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังบอกเอาจริงนะพี่ไม่รู้จักเลย
คนที่มาทำอู่พี่เนี่ยนะ ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แต่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วเขายิงปืนเข้ามาในอู่พี่
แล้วมาทำลายทำลายรถในอู่พี่เนี่ยรถพังเสียหายไปสี่คัน

เห็นว่ารถตำรวจเข้ามาในซอยนี่แหละ
หลังจากนั้นตำรวจมามาจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนั้นไป
เอาจริงถ้าเกิดจะถามนะว่าใครเป็นคนทำ
โอ๊ย ถืออะไรอะ อ๋อ ที่ ที่ไม่รู้นี่นี่ปืนมา ใช่เห็นชัดมากคุณผู้ชม โอ้นี่เหน็บมาเลยนี่
แล้วที่ถามบอกว่าพี่พี่แจ้งตำรวจเหรอ
บอกว่าเอาจริงพี่ไม่ได้บอกให้ตำรวจมาจับนะ
ใครเป็นคนแจ้งหรือยังไงพี่แค่แจ้งว่าอู่พี่รถเสียหาย
กับมีคนยิงปืนเข้ามา
แล้วบอกด้วยนะว่าที่ผ่านมาพี่อยู่แบบภาวะมากเลย
เพราะว่าฝั่งคนก่อเหตุเขาชอบยิงปืน
แล้วกลางคืนเนี่ยนะก็ยิงปั้งปั้ง
พี่กับสามีพี่น่ะทนกับเสียงปืนมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ

โอ้โห พอฟังแบบนี้ได้ยินเสียงปืนจากเพื่อนบ้านไม่ต่ำกว่าสิบปี

กำลังจะถามเลยพี่ทนจริง
ปีอะแล้วนี่ดูสิมาทำลายรถที่จอดอยู่ในอู่อีกนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยต้องเช็คไปที่โรงพักเมืองสุรินทร์หน่อยค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ส่งฟ้องฝากขังผู้ต้องหาต่อสารจังหวัดแล้ว
แล้วอย่างหนึ่งไปค้นบ้านของฝั่งผู้ก่อเหตุ
ปรากฏว่าไปเจออาวุธปืนดัดแปลงบีบีกัน
เจอประมาณสองสามกระบอกตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเห็นว่าล่าสุดทางฝั่งพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ
คือก็ค่อนข้างมีฐานะค่ะมาประกันตัวลูกชายออกไปแล้ว
เพราะว่าจะเอาตัวลูกชายไปรักษาอาการป่วยจิตเวทต่อไปด้วยนะคะ

เดี๋ยวถ้ามันไปโดนคนหรือว่าอะไรเข้าแล้วมันจะเสียหายหนักกว่านี้